พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการซ้อมใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
และริ้วขบวนราบเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ซึ่งตลอดสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา
มีประชาชนไปชมจำนวนมากทีเดียวครับ
การฝึกซ้อมใหญ่ของขบวนเรือพระราชพิธี
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหายาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ

ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนั้นก็เป็นไปอย่างสวยงามตระกาลตาครับ
ท่ามกลางประชาชนที่ไปปักหลักชมตลอดสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็มีการต่างหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ
เก็บความประทับใจที่แสนจะตื่นตาตื่นใจเอาไว้นะครับ
โดยกองทัพเรือได้จัดรูปขบวนเรือพระราชพิธีทั้งหมดห้าสิบสองลำ
โบราณราชประเพณีแบ่งเป็นห้ามริ้วสามสาย
ประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่งสี่ลำเรือรูปสัตว์สิบลำเรือดั้งเรือแซงเรือตำรวจสามสิบแปดลำ
ขบวนเรือจากหัวขบวนถึงท้ายขบวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร กว้าง เก้าสิบ เมตร
โดยนำเทคโนโลยีเลเซอร์มาควบคุมระยะห่างของเรือ
ตั้งแต่ท่าวาสุกรีไปจนถึงท่ามราชวรดิตระยะทางกว่าสามกิโลเมตร
ทำให้ระยะต่อระยะเคียงของเรือนั้นออกมาสวยงามนะครับ
นอกจากนี้กำลังฝีภาย สองพันสองร้อย นายแต่งกายด้วยชุดพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณี
แต่ละลำนั้นจะมีการสวมชุดที่มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป
ซึ่งบ่งบอกถึงตำแหน่งหน้าที่ประจำเรือ
ฝีภายของเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำจะใช้ท่าพายนกบิน
เป็นการพายที่ยกใบพายเฉียงขึ้นเหนือศีรษะเป็นมุมประมาณหกสิบองศากับพื้นน้ำ
ส่วนเรือพระราชพิธีลำอื่นๆนั้นจะใช้ท่าพายพลราบเป็นการพายโดยใบพายพ้นน้ำไม่เกินกรามเรือโดยพายประกอบการเหมเรือครับ
ส่วนการฝึกซ้อมใหญ่ริ้วขบวนราบเริ่มจากท่าราชวรดิต
เข้าสู่พระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นขั้นตอนเพิ่มเติมที่จัดอย่างงดงามสมพระเกียรติ
โดยมีผู้บัญชาการทหารบกร่วมฝึกซ้อมในตำแหน่งนายทหารกำกับแถวแซงเสด็จร่วมกับกำลังพล แปดร้อย นาย
ทั้งหมดแต่งกายเหมือนวันพระราชพิธีจริงเดินอย่างพร้อมเพรียงกันในท่ากึ่งสวนสนามประกอบจังหวะ
เพลงพระราชนิพนธ์หกเพลงประกอบด้วยเพลงมัสราชวัลลภ มัสธงชัยเฉลิมพลยามเย็นใกล้รุ่ง
สรรเสริญเสือป่า และเพลงสรรเสริญพระนารายณ์ใช้เวลา สามสิบ นาที รวมระยะทาง แปดร้อยยี่สิบ เมตร
นับเป็นการซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้าย ทั้งนี้การซ้อมใหญ่เรือพระราชพิธียังมีอีกครั้งในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้
โดยขบวนเรือจะปรับตกแต่งเหมือนวันจริง ส่วนกำลังพลฝีพายแต่งกายชุดฝึก เริ่มซ้อมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เนื่องจากระดับน้ำในเวลาดังกล่าวจะเท่ากับในวันพระราชพิธีที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะไปรับชมการฝึกซ้อมพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ไปกันได้
ส่วนวันจริงคือ สิบสอง ธันวาคม คือวันพฤหัสบดีนี้ก็สามารถไปร่วมรับเสด็จได้เหมือนกัน